แต่ว่าเห็นบ้านเมืองมีปัญหา
แบ่งเหลืองแบ่งแดงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

แทนที่จะรวมได้อะไรต่าง
ทะเลาะเขาอีก ทะเลาะเขาอีก
แล้วแล้ว ก็เป็นตัวกลับกลายเป็นตัวปัญหาอีกอืมครับ

ผมจำเป็นที่จะต้องเสียสละครับอืม
ลงมาช่วยบ้านเมืองนะครับ เพื่อจะรวมไทยให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้ นะครับ ครับ
ผมไม่มีนายทุนใดทั้งสิ้นนะครับ เป็นการเมืองที่สุจริตจริง ๆ นะครับ

ต่างก็ชื่อชั้นผมมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะ

ใช่ไหมฮะเอาล่ะนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงขั้นนี้
ตรงนี้เวลานี้เราก็มองสถานการณ์ออกได้แล้วเป็นยังไง
อย่างเมื่อก่อนหน้านี้ที่ผมจะพูดเนี่ยผมบอกว่า
ถ้าอยากจะให้ปรองดองมันง่ายนิดเดียว คุณประยุทธ์ลาออกไปซะ นะครับ ครับ
ทุกอย่างมันก็จะจบแต่ผมเชื่อว่าคุณประยุทธ์ก็ไม่ลาออกหรอกนะครับ
เพราะแกตั้งใจที่จะมาสืบทอดอำนาจอยู่แล้ว แล้วแกก็ไม่กล้าลง นะครับครับอืม
จะลงจากหลังเสือนะฮะเอาละนี่มาถึงกระบวนการเหลืออีกสิบวันที่ ต้องเลือกตั้งครับ
พี่น้องประชาชนจะต้องไปเลือกตั้งแล้วนะ ผมมาเดินหาเสียงมาโดยตลอด
มาถึงนี่ผมก็ต้องเดินนะ ขี้เกลือยังขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวให้คุณรสลินไปซักให้ดีไหม ฮะ มาเช็ดเช็ดอะไร เงี้ยนะ เอาแล้วนะครับ ค่ะ
ผมก็เดินพบพี่น้องประชาชนเนี่ย กราบเรียนตรงๆนะครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วย
ประชาชนไม่เอาเผด็จการ นะครับไม่เอาเผด็จการ นะครับ ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสี่นะ ถ้าสุจริตจริงๆนะครับ ครับ
ผมเชื่อฝ่ายประชาธิปไตยชนะขาดเลย นะครับ ฝ่ายประชาธิปไตยชนะขาด ครับ
แม้ดูการเลือกตั้งล่วงหน้าในสหรัฐอเมริกานะผมพรรคใหม่ยังโผล่ขึ้นมาได้เลยเห็นไหมใช่ไหมฮะ นะครับ ครับ
เอาละทีเนี้ย หลังจากที่ อายุเจ็ดสิบแล้ว นะครับก็มองสถานการณ์ออกว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ หนึ่งนาทีครับท่านครับ ครับครับ
ถ้าปล่อยเลยการเลือกตั้งอย่างนี้นะ ฝ่ายเผด็จการจะแพ้ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าไม่ขาดนะ ค่ะ
จะมีการโกงอย่างมโหฬาร นะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญก็ดีกฎหมายต่างๆก็ดี ครับ
คำสั่งระเบียบต่างการเตรียมการตั้งพรรคมันเตรียมมาเพื่อจะโกง นะฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันจะเกิดขึ้น นะเป็นปัญหาใหญ่ที่จะลุกลามต่อไปอืม ครับ
และจะไม่มีความปรองดองเกิดขึ้นได้